บุฟเฟ่ที่ว่านี้คือบุฟเฟ่ขนมจีน

แต่ที่พิเศษคือน้ำยาปลาแซลมอน

หน้าตามันอุ้ยน่าอร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ไม่เคยเจอเลยนะน้ำยาปลาแซลมอน
ให้เห็นมากมายหลากหลาย
อันนี้เป็นเมนูน้ำยาปู

ค่ะแล้วก็มีน้ำยากะทิแกงเขียวหวาน

อันนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะคะ
แต่ว่าที่ร้านขนมจีนไฮโซค่ะ
มีขนมจีนน้ำยาตั้งสิบเอ็ดชนิด

ที่เห็นทั่วไปก็มีพวกน้ำยาแกงเนื้อแบบมัสมัน

แล้วก็ปูม้าเป็นตัวเลยนะคะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วอื้อหือ
บอกเลยว่านี่แหละคือเมนูบุฟเฟ่ที่เลือกตามใจชอบ
แต่ที่เป็นจุดสนใจของลูกค้าก็คือ
เมนูน้ำยาปลาแซลมอนค่ะ

แล้วก็เป็นเมนูใหม่ล่าสุดของทางร้าน

ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
ตักปลาแซลมอนเนื้อชิ้นโตไปทานอย่างมีความ
ไม่ได้เป็นแบบอดีตปลาแซลมอนใช่ไหม?

มาเป็นชิ้นคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือทางร้านเขาเปิดโอกาสให้ทานไม่จำกัดเวลา
ทานไปเลยค่ะเต็มที่ตามใจคุณปรารถนา เดี๋ยว

กินก็ได้ สามวัน แต่คือ กลับบ้านก่อนแล้วค่อยมาใหม่แล้ว ไม่ไปไหนเลยใช่ไหม

ไม่จำกัดเวลาต่อครั้งที่มาทาน

นี่ไงที่บอกว่าปลาแซลมอนนี่ คุณ หู ชิ้นใหญ่มาก
เป็นชิ้นคำพอดีพอดีแล้วก็เป็นเนื้อ

กินไม่เกรงใจคุณผู้ชมเลยครับ
เวลาจะทานขนมจีนอย่างนี้มันต้องมีเครื่องเคียงอย่างนี้

โอ้โหตักขนมจีนเข้าไป
กี่ชั่วโมงแล้ว
กินจนหนวดเข้าขึ้นเต็ม
จากตอนแรกเกลี้ยงใช่ไหม แซวแซวเล่น

ศึกษาก็มาทุกคนมาชื่นชอบกันหมดเลย
แต่ไม่ใช่แค่เมนูคาวคุณผู้ชมค่ะ
มาร้านนี้ยังมีเมนูหวานเสิร์ฟให้ด้วย

ตักกันไปสิดูสิชิ้นทุเรียนก็มี

จัดเต็มแน่นเนืองขนาดนี้
ไม่เคยเห็นเลยนะบิงซูทุเรียนที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเปลือกทุเรียนแบบนี้ เออนะ

มีทั้งบุฟเฟ่ขนมจีนมีทั้งบิงซูถ้วยโตแบบนี้
มาลิ้มรสเอาเองเลยค่ะคุณผู้ชม

อยู่ที่ลานจอดรถโรงเรียนเทพมิตรศึกษา
ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีค่ะ
แบบนี้ สุราชสุราช สุราชนะสุราชสุราชนะ
ก็มาชอบขนมจีนก็มาดูสิหม้อเขาวางตับ
คุณจะพูดสโลแกนเขาทำไม
จะได้รู้มีของดีอะไรบ้างใช่ไหม